ตามกันอีกหนึ่งคดีนะคะสำหรับกรณีกำนันนักพัฒนาหญิงถูกคนร้ายยิงตายค่ะ
บ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเจอรถจักรยานยนต์
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็เจอหมวกกันน็อกแล้ว
วันนี้มีการลงไปดำค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมในสระที่เจอรถอีกนะคะ
เพราะว่าต้องหาเรื่องของปืนที่เป็นอาวุธสำคัญเป็นอาวุธสังหาร
ล้อหลังของรถจักรยานยนต์ที่ถูกถอดไปแล้วก็ท่อไอเสียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
กู้ชีพประจักษ์จังหวัดหนองคายก็ต้องระดมทีมนักประดาน้ำไปค้นหาของกลางเพิ่มเติม
ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองสะใหญ่ในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จุดประสงค์หลักของการค้นหาในวันนี้ก็คือการงมหาปืนที่ใช้เป็นอาวุธสังหารที่คนร้ายเนี่ย
เอาไปเจาะยิงนางกันนิกาวงศิริหรือว่ากำนันเตี้ยกำนันตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ
หนึ่งในนักประดาน้ำบอกว่าการค้นหาเบื้องต้นยังไม่พบของกลางเพิ่มเติม
ทั้งล้อทั้งสองล้อแล้วก็ท่อไอเสียที่ถูกถอดไปรวมถึงปืนที่เป็นอาวุธสังหารด้วย
ก็จะได้มีการขยายวงกว้างจากจุดที่พบจักรยานยนต์ไปกว่าสิบเมตร
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการย้ายไปดำค้นหาภายในสระอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่พบหมวกกันน็อกที่คนร้ายโยนทิ้งไว้ด้วยค่ะ
ข้างใต้ไม่มีอะไรครับมันเป็นพื้นเรียบครับ ครับ

แล้วก็น้องไปเจอที่ข้างล่างก็เจอเจอพวกอาจจะเป็น เศษเหล็ก
หรือว่าพวกไม้อะไรต่างครับที่อยู่ใต้น้ำเฉยครับ
แต่ถ้าเป็นล้อรถใหญ่นี้ไม่เจอครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ปืนนะครับครับผม
ถ้าไม่มีตรงฝั่งนี้น่าจะ ฝั่งที่เจอหมวกกันน็อก
ทีนี้ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายนะคะครอบครัวของกำนันเตี้ย
นายพิเดชสามีค่ะบอกว่าดีใจนะที่รู้ว่าเจอรถแล้ว
ยังไม่แน่ใจแหละว่าไอ้มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยมันจะใช่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินดำ

แต่คันที่เจอในน้ำเนี่ยมันเป็นสีแดง
แต่เขาบอกว่ามันเป็นการพ่นสีอำพรางเพราะว่ามันมีมันมีพื้นฐานสีเดิมอยู่ด้วย

เห็นเลยว่าสีแดงอยู่ในน้ำนะคะแต่ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยมันยังเห็นฐานสีเดิมอยู่ว่า

แต่ที่แน่สามีบอกว่าหมวกกันน็อกที่เจอมั่นใจว่าของคนร้ายแน่
ก็เลยคิดว่าน่าจะใกล้ได้ตัวคนร้ายแล้วล่ะ
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็อยากที่จะให้คนร้ายรายนี้ได้รับโทษประหารชีวิตด้วยนะคะ
เพราะเขาถือว่าสิ่งที่ทำกับภรรยาเขาเนี่ยมันอุกอาจมาก
แล้วมันก็โหดร้ายเกินไปสมควรที่จะได้รับโทษประหาร
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะที่เห็นนายพิเดชเมื่อสักครู่นี้จุดทูปอยู่ตรงหน้าโรง
ไปจุดทูบเคาะโลงบอกภรรยานะ
บอกว่าช่วยตำรวจเขาหน่อยนะ
โดนบันดาลใจทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ซึ่งลูกสาวของกำนันเตี้ยเองนะคะนางสาวสาธิภาวงศิริ
เธอก็บอกเหมือนกันว่าดีใจที่มันมีหลักฐานอะไรเพิ่มขึ้น
มีแนวทางมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าใกล้ที่จะได้ตัวคนร้ายที่ฆ่าแม่เธอแล้ว
เธอบอกเธออยากเจอเขาอยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไม

และถ้าจับคนร้ายไม่ได้ไม่เผาศพแม่แน่นอนค่ะ
แต่ว่าไม่เห็นหน้าค่ะ แต่มือเหมือน